ที่เราจะพาไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านตอนนี้
นั่นก็คือชาวบ้านที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็มีชาวบ้านสองตำบลตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะคะ
เพราะว่าน้ำยังคงท่วมขังแล้วก็ท่วมสูงด้วย
ที่สำคัญความช่วยเหลือยังคงเข้าไปไม่ถึงด้วย
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณอนุสักภูมิประเทศ
รายงานจากอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญค่ะ
ชาวบ้านที่ตำบลปลายกลัดและตำบลเต่าเล่า
อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ตอนนี้ยังได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม
ซึ่งตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาก็ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
เหมือนพวกเขาทุกคนอยู่ในพื้นที่ตกสำรวจครับ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ตำบลปลายกลัดนะครับและตำบลเต่าเล่า
ที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ซึ่งก็พบว่ามีชาวบ้านมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครัวเรือน
นับพันคนนะครับได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมทั้งหมด
และบางจุดนะครับจากการสำรวจมีน้ำลึกถึงสองเมตรนะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ตรงนี้น้ำท่วมซ้ำซากทุกปีนะครับ
เพราะทั้งสองตำบลติดกับคลองลำใน

ทำให้สองตำบลนี้ถูกน้ำท่วมเป็นจุดแรกในอำเภอบางซ้ายนะครับ
โดยเราได้พูดคุยกับนางสุรีมงคลคุณ
ที่อาศัยอยู่ที่ตำบลปลายกัดมานานกว่าสามสิบปี

เหลืออีกไม่กี่เซนติเมตรก็จะถูกน้ำท่วม
เพราะระดับน้ำไม่มีทีท่าว่าจะลดลง
ทุกวันนี้น้ำจะเพิ่มขึ้นวันละ สองถึงสาม เซนติเมตรครับ
ทำให้ทุกวันนี้นะครับคนในครอบครัวทั้งหกคน

ก็จะต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากตามไปด้วยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีทางออกสำหรับครอบครัวของเธอครับ

ระดับน้ำก็ยิ่งลึกมากขึ้นเท่านั้นนะครับ

ซึ่งน้ำท่วมนะครับทำให้เธอไปทำงานไม่ทัน

และที่ผ่านมาแม้ชาวบ้านจะลำบากสักแค่ไหนนะครับ
แต่ก็ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ

เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้จักหมู่บ้านตรงนี้นะครับ
ทำให้ชาวบ้านที่นี่ก็เกิดความน้อยใจนะครับ
ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเหมือนกับชุมชนอื่น
ซึ่งทุกคนที่นี่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า
พวกเขาเหมือนอยู่ในพื้นที่ที่ตกสำรวจครับ
ค่ะยังยังไม่เคยมีใครเข้ามาเหมือนอาจจะแบบว่าอาจจะตกสำรวจหรือเปล่าหรือว่า มันไม่ไม่เคยมีใครสนใจเลยไม่เคยมีใครที่เข้าแวะเหมือนแบบโอเคผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใช่ค่ะหรือว่าไม่มีใครเสนอเข้าไปหรือว่าเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบว่าที่เนี่ยไม่มีคนรู้จักแล้วไม่มีแบบใครมาเข้ามาช่วยเหลือถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะคะแล้วก็แล้วก็บางครั้งเราก็รู้สึกน้อยใจเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาได้คนอื่นเขาได้ช่วยเหลือ
แต่ทำไมบ้านเราอะไม่ได้บ้านเราไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลยอย่างนี้ค่ะ
และแม้ชาวบ้านทั้งสองตำบลจะถูกน้ำท่วมมาตลอดนะครับ
แต่ปีนี้น้ำกลับมาเร็วและแรงกว่าทุกปีและยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะครับ
ซึ่งจากการคาดการณ์ของชาวบ้านนะครับระดับน้ำที่นี่จะลดลงจนเข้าสู่สภาวะปกติ
นั่นก็คือเดือนกุมภาปีหน้าเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะครับชาวบ้านทุกคนก็ยังรอคอยความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
อนุสักภูมิเทศรายงานจากอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ